นี่ก็เป็นเหตุการณ์ทำร้ายร่างกายกันค่ะ
เหตุการณ์นี้กลางดึก สิบสาม ธันวาคมก็คือเมื่อวานนี้นะคะ
มีกล้องวงจรปิดเขาก็บันทึกภาพเอาไว้ได้

รุมทำร้ายผู้ชายคนหนึ่งอายุสักประมาณสามสิบนะคะ
เนี่ยค่ะเหตุการณ์เกิดขึ้นในปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่ง
นี่ภาพบันทึกเอาไว้ชัดเจน
สุดท้ายแล้วเนี่ยกลุ่มวัยรุ่นทั้งหกคนติดต่อขอเข้ามอบตัวแล้วนะคะ
กลุ่มวัยรุ่นหกคนนี้อ้างว่าผู้ชายที่ถูกรุมทำร้ายท้าทายก่อน
แต่ถ้าในคลิปเนี่ยจะเห็นว่าผู้ชายที่ถูกทำร้ายรุมทำร้าย
เดินเข้าไปหาก่อนนะใช่ไหม
ใช่แต่อีกมุมหนึ่งผู้ชายที่ถูกรุมทำร้ายตอนแรกก็บอกว่าจริงแล้วเขาโดนท้าทายก่อน
โยนกันไปโยนกันมาว่าต่างฝ่ายต่างท้าทายอะไรแบบนี้ค่ะ

กล้องวงจรปิดเห็นชัดล่ะค่ะก็ตั้งแต่ผู้เสียหายขี่รถจักรยาน
ยนต์มากับเพื่อนเดินเข้าไปหากลุ่มวัยรุ่นกลุ่มนี้
กลุ่มวัยรุ่นกลุ่มนี้เมากันอยู่หน้าร้านสะดวกซื้อในปั๊มน้ำมันจังหวัดสุพรรณบุรี
ก็เลยมีเหตุการณ์รุมทำร้ายร่างกายกันเกิดขึ้น
ตัวผู้เสียหายเนี่ยสลบเลยนะนอนสลบอยู่ในปั๊มเนี่ยค่ะ
เราส่งคุณนัทธพงศ์เรียบสันเทียทีมข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่ไปนะคะ
ก็ไปสอบถามข้อมูลกับตัวผู้เสียหายที่ถูกรุมทำร้ายค่ะ
นายชาญชัยเพ็งคล้ายอายุสาม
เขาก็เล่าให้ฟังว่าก่อนเกิดเหตุแวะที่ร้านอาหาร
ห่างจากจุดเกิดเหตุไปประมาณกิโลนึงอะค่ะ อืม
กำลังออกจากร้านมีกลุ่มวัยรุ่นที่มาเที่ยวที่ร้านอาหาร
แล้วก็อยู่คนละฝั่งถนนมองหน้ากัน เขม่นกัน
แล้วก็พูดจาท้าทายกันกลุ่มวัยรุ่นกลุ่มนี้ท้าก่อน
นายชาญชัยบอกนะกลุ่มวัยรุ่นท้าก่อนว่ามาต่อยกันตัวต่อตัว
แต่ตอนนั้นเนี่ยนายชาญชัยบอกว่าไม่เอาไม่สนก็เลี่ยงขี่รถจักรยานยนต์ออกไป
ไปครึ่งชั่วโมงนายชาญชัยขี่รถจักรยานยนต์
แวะปั๊มน้ำมันเพื่อซื้อของในร้านสะดวกซื้อ
แต่อ้าวไปเจอวัยรุ่นกลุ่มเดิม เออไปเจอกลุ่มเดิมกลุ่มเนี้ย อ๋อเหรอ
ที่นั่งอยู่หน้าหน้าร้านสะดวกซื้อ ก็เลยท้าทายกันอีกรอบ
นายชาญชัยบอกว่าแต่รอบนี้รับคำท้า ก็เลยเดินเข้าไป
ตามคลิปก็เลยเห็นว่านายชาญชัยเดินเข้าไปหา
เพราะว่าท้าทายกันอีกรอบรอบที่สองก็เลยเดินไปชกกันแบบตัวต่อตัว
แต่มันไม่ใช่แค่ตัวต่อตัวไงระหว่างชกกันอยู่แบบตัวต่อตัวเนี่ย
กลุ่มเพื่อนของวัยรุ่นกลุ่มนี้มากันเพิ่ม
ขับเก๋งกันเข้ามาพอขับเก๋งมาจอดในปั๊ม
กรูกันลงมาจากรถเก่งแล้วก็มารุมเลย
มันไม่ได้ตัวต่อตัวแบบที่ท้ากันตอนแรก
นายชาญชัยก็เลยสลบไปเลยอะค่ะ
แล้วก็ยืนยันว่าไม่ได้เคยรู้จักกับกลุ่มวัยรุ่นกลุ่มนี้มาก่อนนะ
ไม่เคยมีเรื่องกันมาก่อนด้วยเพิ่งมาเจอ

เจอมัน
เขาบอกว่าตัวตัวได้ก็เอาสิ
รออะไรอะ ก็คือปกติไม่ได้มีปัญหาส่วนตัวกันมาก่อนใช่ไหมเหมือนเจอกันที่เซเว่นแล้วมีเรื่องกันเงี้ยเหรอคะ
ตอนแรกมันซ่องซ่องเขาก่อน
แล้วมันมาอีกคันหนึ่ง มันมันไว้สอง

มีใครเข้ามาช่วยเหลือ อื้อหือนี่

คือถ้าฟังจากเหตุการณ์ที่ผู้บาดเจ็บเล่าเนี่ย
ก็ต้องยอมรับว่ามันก็ทั้งสองฝ่ายนะ

ไปรุมเขาไงใช่ไหมไปรุมเขานะครับ
รุมจนแบบโอ้โหน่วมเลยนะครับ
กลุ่มวัยรุ่นทั้งหกคนหลังจากก่อเหตุแล้วหนีไปนะฮะ
ตอนนี้ตามรายงานข่าวคือหลบหนีไปอยู่ในพื้นที่จังหวัดสระบุรี
แล้วก็ประสานมาที่ตำรวจสพเมืองสุพรรณบุรีบอกว่า

แล้วก็มามอบตัวเมื่อช่วงกลางดึกคืนที่ผ่านมา
พันธุ์ตำรวจเอกสมพรพุกหอมภูมิกับการสพเมืองสุพรรณบุรี
บอกว่าจากการสอบสวนกลุ่มผู้ก่อเหตุรวมทั้งฝ่ายผู้บาดเจ็บ
ทั้งสองฝ่ายยังให้การขัดแย้งกันนะครับ
โดยกลุ่มผู้ก่อเหตุบอกว่ามีการพูดจาท้าทายกันจริง
แต่ฝ่ายที่ท้าทายไม่ใช่ฝ่ายเขา
ท้าทายคือฝ่ายของผู้บาดเจ็บก็คือนายชาญชัยนะครับ
โดยจังหวะที่เกิดเหตุทะเลาะวิวาดกันนะครับ
กลุ่มวัยรุ่นบอกว่าสองในหกกำลังนอนเมาเหล้าอยู่หน้าร้านสะดวกซื้อ
ฝั่งนายชาญชัยผู้บาดเจ็บนั่นแหละ

ส่วนภาพที่เห็นว่ามีฝั่งเขาขับรถยนต์มาแล้วก็มารุมทำร้ายผสมโรงกันเนี่ย
ตรงนี้เขายืนยันว่าไม่ได้มีการนัดหมายกันว่าให้พวกมารุมทำร้ายผู้บาดเจ็บ
โดยกลุ่มวัยรุ่นทั้งหกคนเป็นคนจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับมาเที่ยวร้านอาหารที่สุพรรณบุรีเป็นประจำ
ทุกครั้งที่เที่ยวเสร็จก็จะมานัดเจอกันที่ปั๊มน้ำมันแห่งนี้เพื่อรอกลับบ้านพร้อมกัน
เขาบอกว่าระหว่างที่มีเรื่องกับผู้บาดเจ็บ กลุ่มเพื่อนที่ตามมาเพื่อจะรอกลับบ้านพร้อมกันตามที่นัดกันประจำเนี่ยมาพอดี
แล้วเห็นว่าพวกเขากำลังมีเรื่องกันอยู่ก็ไม่รู้ว่าก็เลยลงมาช่วยกันก่อน ไม่ใช่ว่านัดกันว่ามาตามรุมยำเขานะไม่ใช่
กลุ่มที่ที่รุมทำร้ายกันเนี่ยนะครับในคลิปก็มามอบตัวทั้งหมดหกคนนะครับเป็นคนในพื้นที่ของผักไห่อยุธยา
คือจริงๆแล้วเนี่ยกลุ่มที่ทำร้ายกันก็มาเที่ยวปกตินะครับแล้วก็เราตรวจสอบประวัติแล้วก็ไม่ได้มีประวัติอะไรเสียหายนะครับอาจจะมีการเข้าใจผิดหรืออะไรบางอย่างกันเกิดขึ้นนะครับก็เลยอารมณ์พาไป
กลุ่มวัยรุ่นหกคนกลุ่มนี้นะคะก็บอกว่าหลังจากก่อเหตุทะเลาะกันแล้วเนี่ย
เขาก็หนีไปที่จังหวัดสระบุรีเพราะเข้าใจว่านายชาญชัยเสียชีวิต
แสดงว่ารู้สิว่ารุมรุมเขาจนน่วม
เพราะเขาสลบนิ่งไปเลยไงคิดว่าเขาตายหนีไปตั้งหลัก
บอกแบบนี้ขอหนีไปตั้งหลักก่อนพอเห็นข่าวว่าเออเขาไม่ตาย
ก็เลยติดต่อขอเข้ามอบตัวกับตำรวจแล้วก็จะเข้าสู่กระบวนการยุติธรรม
พอสอบปากคำเสร็จนะคะก็ได้มีการแจ้งข้อกล่าวหา
กลุ่มวัยรุ่นทั้งหกคนกลุ่มนี้นะคะฐานร่วมกันทำร้ายร่างกายเป็นเหตุให้ผู้อื่นบาดเจ็บ
แล้วก็อนุญาตให้กลับบ้านได้ไม่ได้มีการควบคุมตัวอะไร

อืมครับ อ่ามีอีก นะ ออกจากบ้านไปเที่ยวเนี่ย ทำใจไว้เลย ค่ะ จริง
ถ้าไม่ได้ไปเที่ยวป่าเที่ยวเขาชมธรรมชาติไปภูเขาทะเลอะไรพวกนี้นะ
เที่ยวสถานบันเทิงเนี่ยมีแต่คนเมามีเรื่องทั้งนั้นนะครับ